อันนี้ค่ะอันนี้นี่นี่ต้องมาดูนะว่ามันมาจากการมองหน้าเบิ้ลเครื่องหรือเกี่ยวกับสถาบันยังไงบ้าง
คราวนี้น้องมสามค่ะโดนอีกฝั่งนึงนะอีกฝั่งนึงมากันสามคนแล้วเอามีดไดย่า
คุณผู้ชมเห็นเจ้าหน้าที่ไหมที่เขาทำแผลตรงหัวโดนฟันตรงหัวแล้วโดนฟันแขนอีกอะ
เหตุการณ์นี้นะน้องใส่ชุดนักเรียนคุมหัวมาแบบนี้
คุณตำรวจช่วยผมด้วยผมโดนฟันมา
ตำรวจตกใจมากตอนนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นเด็กถึงหนีตายขึ้นโรงพักมาสภาพเลือดอาบแบบนี้ค่ะ ครับ
นี่น้องคนนี้เนี่ยนะขึ้นโรงพักสพเมืองนนทบุรีมากับเพื่อน
เพราะว่าโดนฟันฟันทั้งที่หัวฟันทั้งที่แขน
โดนวัยรุ่นสามคนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเอามีดไดย่ามาไล่ฟัน
ตะโกนไงตะโกนหาว่าฝั่งน้องนักเรียนขาสั้นเนี่ยเบิ้ลเครื่องใส่
คนฝั่งนั้นน่ะเห็นน้องบอกว่าใส่เสื้อช็อปช่างกลด้วยนะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงท่าน้ำหอนาฬิกาที่นนทบุรีค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจสพเมืองนนทบุรีเนี่ย
ต้องลงพื้นที่ไปไล่ดูซิกล้องวงจรปิด

ใช่ปรากฏว่าวันนั้นน่ะนักเรียนมสามซ้อนท้ายรถเพื่อน
จะไปท่าน้ำหอนาฬิกาแล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่ทำของตก
ก็เลยลงจากรถเก็บของแล้วมุ่งหน้าจะไปท่าน้ำ
อันนี้ตอนทำของตกนะเนี่ยทีนี้หลังจากนั้นค่ะ
เก็บของแล้ววิ่งไปไปขึ้นซ้อนท้ายรถเพื่อนต่อ
แล้วระหว่างนั้นน่ะไปเจอคู่กรณีขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามมา
ขี่มาประกบเลยคนที่ซ้อนสองคนสวมหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบ
แล้วชักมีดมามาไล่ฟันนี่นี่โอ้โห

จังหวะนี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เหมือนกับ
ขี่ไปทางเดิมย้อนไปทางเดิมแล้วก็หนีไปเลย
ฝั่งน้องนักเรียนก็รีบไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจเลยค่ะ
น้องนักเรียนตอนแรกไม่รู้นะว่าตัวเองโดนฟันจนเลือดไหล
แต่ทีนี้พอลงจากรถกันมาเพื่อนบอกเฮ้ยเองเลือดไหล
ทีนี้อยู่หน้าโรงพักพอดีก็วิ่งขอความช่วยเหลือจากตำรวจเลย
แล้วคุณบุ๊คดูดีสิฝั่งคนเจ็บจริงเขาก็มากันสามคนถูกป่
เหมือนมีเด็กน้อยอยู่ข้างหน้าด้วย
ที่มอเตอร์ไซค์ลองดูดีตอนที่จังหวะที่จะเลี้ยวรถนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชม ฝั่งคนที่ก่อเหตุที่บอกว่าซ้อนสามมาน่ะ
มีใครบ้าง อายุ สิบสี่ สิบห้า ทั้งนั้นเลย มีในวินอายุ สิบห้า เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
หลังอายุสิบห้านั่งอยู่ตรงกลางและเด็กชายโอมอายุสิบสี่ซ้อนท้ายแล้ว
แหละอายุสิบสี่นี่แหละเป็นคนเอามีดฟันอ่านามสมมุติทั้งนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะตำรวจเนี่ยก็เมื่อคืนนี้ตำรวจเจอตัวหลังกับโอมแล้วนะ
ก็เดินอยู่แถวถนนนนทบุรีก็เลยเอาตัวทั้งสองคนมา
พร้อมกับผู้ปกครองด้วยไงเพราะว่ายังเป็นเยาวชน
สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสองคนบอกว่าวันนั้น
ขี่รถมาจากวัดธินกรเพื่อจะมานั่งเล่นริมเขื่อนท่าน้ำ
หันไปมองหน้าแบบไม่ละสายตาก็ผมไม่ถูกกับเด็กนักเรียน
โรงเรียนนั้นอยู่แล้วอะก็เลยขี่ตามไปแล้วก็เอามีดฟันสามสี่ที
แล้วผมก็หนีไปอยู่บ้านเพื่อนแล้วบอกด้วยนะ
ครับอ้าวเหรอแล้วแล้วที่บอกว่าเป็นเสื้อช็อปบอกผมไม่ได้เรียนหนังสือแล้วทีนี้ตำรวจอ่ะทำบันทึกแล้วก็ปล่อยตัวให้ผู้ปกครองรับตัวกลับไปแต่เดี๋ยวต้องเรียกมามาสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพอีกทีนึงนะคะตอนนี้เนี่ยที่ตำรวจไปเจอตัวเจอสองคนถูกไหมเจอเยาวชนทั้งสองคนก่อนแล้วยังขาดอยู่อีกหนึ่งคนคือคนขี่มอเตอร์ไซค์อืมคน
ขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือในวินเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะมามอบตัวพร้อมอ๋ออ๋ออ๋อวินเนี่ยมามอบตัวพร้อมผู้ปกครองไปแล้วหลังจาก เกิดเหตุคือ ใช่คือแปลว่าครบแล้วตอนแรกอะวินก่อน อ่าฮะ อืม ก็ครบแล้วใช่ไหม ครับ
คนขี่มอเตอร์ไซค์มามอบตัวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคืนก็เจออีกสองคนนะคะ